เรื่องการตอบคำถามทางการเมืองเนี่ย
มันมีเส้นแบ่งระหว่างการกลบเกลื่อนความจริงกับการพูดโกหก

คือถ้าล้ำเส้นไปทางการพูดไม่จริงหรือพูดโกหก
มันจะส่งผลต่อความน่าเชื่อถือ
ผู้นำทางการเมืองที่มีภาพลักษณ์เป็นคนพูดไม่จริง
พูดแบบปกปิดความจริงพูดกลบเกลือนความจริงเนี่ย
มันจะมีคำถามตามมาว่า
เขาจะสร้างความน่าเชื่อถือให้ประชาชนได้อย่างไร
โบราณเขาบอกว่าถ้าเรื่องเล็กเรื่องน้อย
ปกปิดได้ยังโกหกได้
นับภาษาอะไรกับเรื่องใหญ่ที่จะไม่โกหก
ในทางการเมืองเขาจึงมีทฤษฎีว่า
พูดความจริงไม่หมดนะไม่เป็นไรหรอก
แต่สิ่งที่พูดออกมาทั้งหมดเนี่ยมันต้องเป็นความจริง
ผมหยิบเรื่องนี้มาขีดเส้นใต้เพราะเห็นอาการของสองปอ
ทั้งปบิ๊กป้อมทั้งปบิ๊กตู่ปประยุทธ์
ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเรื่องการตอบคำถามที่เกี่ยวข้องกับการเมือง
น่าห่วงครับ คือกลายเป็นว่ากลบเกลือนกันไปกลบเกลือนกันมา
พริ้วกันไปพริ้วกันมา อ้อมแอ้มกันไปอ้อมแอ้มกันมา
ผมทำข่าวในวงการเมืองมาเกือบห้าสิบปีแล้วมั้งครับ
ผมยังไม่เคยเจอผู้นำทางการเมืองคนไหนยุคไหน

น่าเห็นใจนักข่าวที่ล้อมหน้าล้อมหลังทำข่าวสัมภาษณ์ ก็

ผมยกตัวอย่างอย่างเรื่องของพลเอกประยุทธ์จันโอชา
กลบเกลื่อนกันไปกลบเกลื่อนกันมาอ้อมแอ้มกันไปอ้อมแอ้มกันมา
ถ้าเอาคลิปเก่าเทปเก่ามาดูย้อนหลังแล้วจะรู้สึกว่า
เอ๊ะทำไมท่านต้องกลบเกลื่อน
เรียกว่าล่อเอาเถิดกับนักข่าวได้แบบนั้น
มีความจำเป็นอะไรหรือครับที่จะพูดตรงไปตรงมาไม่ได้
ถ้าจะอ้างว่ามันเป็นเงื่อนไขทางกฎหมาย

ส่วนบิ๊กป้อมพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ

ในมุมของการตอบคำถามแบบปกปิดกบเกือน
ท่านได้สร้างประวัติศาสตร์ไว้ในการตอบชี้แจง
การอภิปรายไม่ไว้ใจทางฝ่ายค้าน

ท่านสร้างปรากฏการณ์ในการตอบชี้แจงกับฝ่ายค้าน
ในการไม่ไว้วางใจให้บันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์ของสภามาแล้ว

หลังจากฝ่ายค้านลุกขึ้นมาอภิปรายท่านเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องโน้นเรื่องนั้น

เรื่องต่างที่ยกขึ้นมาอภิปรายเยอะแยะไปหมด
เรียกว่าอภิปรายกันครึ่งวันข้อนวันข้ามวัน
แต่พอมาถึงเวลาที่พลเอกประวิตรลุกขึ้นตอบชี้แจง
ท่านจอบชี้แจง บอกแต่เพียงว่าทั้งหมด ที่ฝ่ายค้านอภิปรายไม่เป็นความจริงครับ
ตอบแค่นี้แล้วท่านก็นั่งลง
มันสร้างความเวอหวาเหลอหราให้กับสอสอทั้งสภา และประชาชนคนไทยทั้งประเทศ
ที่ดูการถ่ายทอดฟังการถ่ายทอดการอภิปราย
มันคือมันคืออะไรล่ะครับ เวอหวาหรือหราแต่ทำอะไรไม่ได้
จะร้องแรกแหกกระเชอว่าแบบนี้ไม่ได้นะครับ ทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับ
แล้วมันจะเป็นบรรทัศน์ที่เป็นรอยด่างของการตรวจสอบไหม
ว่าเมื่อผู้ถูกถูกตรวจสอบ ไม่อยากชี้แจง ไม่อยากตอบคำถาม ไม่อยากบอกให้ประชาชนรู้
ก็ตอบแค่นั้น และสภาก็ทำอะไรไม่ได้
วันหนึ่งข้างหน้า ถ้าคนเห็นว่าเอ๊ะ ตอบแบบนี้มันดีนี่

สภาและประชาชนก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่ฝ่ายค้านตรวจสอบนั้นเนี่ย
มันมีข้อเท็จข้อจริงยังไงอะไรใช่อะไรไม่ใช่
เพราะการตอบคำถามเหมือนไม่ตอบ
คำถามคือแล้วจะเปิดอภิปรายกันทำไมล่ะครับ
เสียเวลา เสียค่าไฟ
ถ้าตอบแค่ว่าทั้งหมดที่อภิปรายไม่เป็นความจริง
ล่าสุดเนี่ย เมื่อวานพลเอกประวิทย์ก็ตอบคำถามนักข่าวเรื่อง
ความเห็นจากการเปิดตัวเข้าพักรวมไทยสร้างชาติของพลเอกประยุทธ์
นักข่าวก็ตั้งคำถามว่าได้คุยกับพลเอกประยุทธ์หรือยัง
คำตอบคือคุยกันทั้งวันคุยกันตั้งแต่เช้า
แล้วไม่ได้แต่ไม่ได้คุยเรื่องการเมือง
นี่คำตอบประโยคนี้มีมาหลายรอบแล้วนะครับ
คำถามก็คือว่าเอ๊ะมันจะเป็นไปได้เหรอครับ
คุยกันได้ทุกเรื่องแต่ไม่คุยเรื่องที่สำคัญที่สุดคือเรื่องการเมือง
นี่ ท่านก็ตอบแบบนี้ เรื่องแบบนี้เนี่ย
นักข่าวภาคสนาม เขาเคยปรารบเขาเคยปรับทุกข์กันว่า
เราเนี่ยเสมือนถูกด้อยค่า
คือว่านักการเมืองผู้นำทางการเมืองจะตอบยังไงก็เหมือนว่าเราก็ต้องเชื่อตามนั้น
ตอบยังไงก็ต้องเชื่อตามนั้น
แต่ถ้าผู้นำทางการเมืองที่เขาให้เกียรติกับนักข่าวให้เกียรติกับสื่อมวลชน
เขาจะไม่มีปฏิกิริยาแบบนี้กับสื่อมวลชน
ในต่างประเทศเนี่ยจะบอกให้ว่า ถ้าผู้นำทางการเมืองผู้นำประเทศ ดูแคลนด้อยค่า ไม่เห็นความสำคัญของสื่อ
ตอบคำถามสื่อแบบให้มันพ้นพ้นขอไปที สื่อเขาไม่ยอมนะครับ
สื่อเขาจะถือว่า ตอบแบบนี้ ดูถูกสื่อดูถูกประชาชน
เพราะโดยหลักการเนี่ย คำตอบที่ผู้นำ ตอบคำถามสื่อ
ก็เหมือนตอบกับประชาชน ผู้นำที่โกหกสื่อก็เหมือนโกหกประชาชน
ผู้นำที่ปกปิดสื่อก็เหมือนปกปิดประชาชน เพราะเขาถือว่าสื่อมวลชนคือตัวแทนของประชาชน
ผมหยิบเรื่องนี้มาขีดเส้นใต้เพราะเห็นว่าจากนี้ไป
ทั้งพลเอกประยุทธ์ และพลเอกประวิทธิ์
จะต้องถูกสปอตไลท์จับจ้องไปจนถึงวันเลือกตั้ง หลังวันเลือกตั้งแล้วก็จะต้องถึงวันตั้งรัฐบาล
ก็คือต้องเผชิญกับคำถามจากสื่อในเรื่องของการเมือง
เพราะว่าในฐานะคนที่จะได้รับการเสนอชื่อให้เป็นแคนดิเดตของนายกรัฐมนตรี
ต้องไม่ลืมนะครับว่า นักข่าวเนี่ย
เขามีสิทธิ์ที่จะเป็นปกป้องสิทธิของความเป็นนักข่าว สิทธิของนักข่าวคืออะไร
สิทธิในการตั้งคำถาม ที่ประชาชนอยากรู้หรือนักข่าวอยากรู้เอง
สิทธิที่นักข่าวก็จะหาความจริงให้กับประชาชน
เพื่อประชาชนจะได้ตัดสินใจ

ในการตัดสินใจทางการเมืองว่าจะเลือกใครหรือไม่เลือกใคร
ฉะนั้นถ้าคิดว่า สิทธิของสื่อเป็นอย่างนี้
สิทธิของนักข่าวเป็นอย่างนี้ คนที่เป็นนักการเมือง
ที่ได้เป็นผู้นำการเมืองก็ได้เข้าใจในบทบาทของสื่อมากขึ้น
จะตอบคำถามอะไรก็เกรงใจประชาชนหน่อย ผมเอาภาษิตเก่ามาย้ำ
อีกทีหนึ่งว่าไอ้ที่เขาบอกว่าอยู่กลางฝนมันก็ย่อมเปียก
การเมืองต้องมีต้นทุน ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย
ท่านอยู่กับการเมืองแบบไม่ต้องมีต้นทุนมาแล้วแปดปีนะครับ
คราวนี้ต้องเป็นเรื่องของการใช้ต้นทุน ฉะนั้นถ้าไม่อยากเปียก
ไม่อยากเจอโครน ก็วางมือ
แล้วกลับไปนอนบ้านดีกว่า นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับ